คุณผู้ชมนิดนึงก่อนเข้ารายการเราเมื่อสักครู่นะ

รายการเขาเนี่ยมีโฟนอินเข้ามาในรายการ

รับเชิญวันนี้คือภรรยาของหนุ่มกะลาก็คือคุณจูนนั่นแหละ
และอย่างที่รู้กันตอนนี้เขามีประเด็นรักเรื่องราว
ครบทรงครบซ้อนอะไรก็ว่ากันไปนะ

คือในแขกรับเชิญก็คือมีภรรยาพี่หนุ่มกลา
แล้วก็มีทนายความมาเป็นแขกรับเชิญ

พี่หนุ่มกะลาเนี่ยโฟนอินเข้ามาขอโทษภรรยาในรายการสดเลย

แล้วก็บอกว่าเสียใจกับทุกเรื่องที่เกิดขึ้นมาก
ประกาศชัดเจนนะคะว่าจะยุติความสัมพันธ์กับอีกหนึ่งสาว
สาวคนที่เป็นข่าวอยู่เนี่ยยุติแน่
ขณะเดียวกันที่คุณจูนภรรยาก็ยืนยันว่า
ต่อให้เธอประกาศว่ายุติอะไรก็แล้วแต่
ฉันจะเดินหน้าฟ้องมือที่สามแน่นอน

คุณจูนให้เวลานะในสามวันเนี่ย

ถ้าไม่มาถ้าไม่จบสิบล้านต้องมาเจอกันที่
อืมแทนกันนะ ต้องรอติดตามกันต่อไปเนาะคุณผู้ชมเนาะ
เขาบอกแล้วว่าเป็นค่าที่เรามีสิทธิ์เรามีทะเบียนสมรส